ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในร้านแว่นในห้างดังแถวงามวงวาน
เข้าไปถึงตัวของหญิงสาวที่เป็นพนักงานอยู่ในร้านด้วยนะฮะ

แถวงามวงวานนะฮะในเขตพื้นที่นนทบุรีนะครับหนึ่งทุ่มนะครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
เป็นร้านขายแว่นตาอยู่บนชั้นสองของห้างผู้ชายคนนี้เข้ามา

ในจุดที่พนักงานผู้หญิงเขาอยู่ฮะ ค่ะ

สุดท้ายตรงเข้าไปจะไปกอดไป

ร้องเสียงดังผู้ชายคนนี้ก็คงจะตกใจ

ไม่ออกไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พนักงานของร้านแว่นตาร้านนี้นะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ตามตัวไม่ยากฮะสุดท้ายเนี่ยวันนี้เจอตัวแล้วนะครับ
เขาเป็นพนักงานลูกจ้างเดินเอกสาร
ของกรมพัฒนาที่ดินอายุยี่สิบเจ็ดปีนะ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยที่ไปก่อเหตุนี่นะฮะ เจ้าตัวสารภาพว่า ตอนนั้นไปเดินดู
วยวายก็เลย วิ่งหนีไป แต่พนักงานร้านแว่นบอกไม่ใช่มาล้างมือ ค่ะ
ล้างมือก็ไปห้องน้ำของห้างก็ได้นี่มา เขามาดึงตัวเธอมากอดเอวเธอเลยอะ
สุดท้ายแม่ของชายคนนี้มาพบ ตำรวจนะฮะ พร้อมกับนำบัตรประจำตัว คนพิการ
และอาการทางจิตเนี่ย มาแสดงด้วยนะครับ บอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยทางจิต แล้ว
ลูกชายจะมีอาการลักษณะแบบนี้ทุกครั้ง เวลาที่ ไม่ได้สูบบุหรี่ เดี๋ยวลองฟังแม่เขาดูนะฮะ เป็นเด็กไม่ไม่มีทำร้ายร่างกายอะไรแต่ มาผิด
เพี้ยนช่วงหลังๆตั้งแต่กุ้งย้ายที่ทำงานมาได้ห้าหกเดือน ลูก มีความดูดบุหรี่เยอะ จะ
ทำท่าหงุดหงิดใส่กุ้งเวลาหรือว่าผู้ใหญ่ที่ทุกคนที่หวังดีว่าอย่าให้ดูดบุหรี่นะอย่าดูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ชอบมีคนเด็กคนแย่
แล้วเขาก็คือว่าเวลาไปนั่งดูดบุหรี่ก็จะดูดกับรปภเพราะว่าเขาจะเป็นที่ดูดกันตรงนั้น
รปภก็จะสอนใส่เกมในนั้น แล้วเกมในเว็บนั้น แล้วเขาก็ไปบอกว่าเฮ้ยมึงต้องพิมพ์เนี่ย
ตัวกากบาทถึงเขาจะนั่นแต่เขาจะจำได้ว่านี่กอไก่หรืออะไร
ตัวกากบาทหกตัวนะ เราก็จะเจอแบบ อะนั่นแหละค่ะ หนังผู้ใหญ่
คือฟังจากแม่บอกลูกมีอาการทางจิตมีบัตรประจำตัว
ยืนยันเรื่องเป็นบัตรผู้ป่วยที่ต้องรักษาอาการทางจิต
บัตรคนพิการ ลูกนี่อดบุหรี่ไม่ได้เลยขาดบุหรี่ไม่ได้
ไม่อย่างนั้นจะมีอาการแบบนี้ อืมแต่ก็งั้นก็ต้องดูแลให้ดีกว่านี้
แต่ลูกก็ไปทำงานนะเป็นพนักงานลูกจ้างเดินเอกสารกรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ เนี่ย แล้วก็มาก่อเหตุตรงนี้นะครับ
คือทางหญิงสาวผู้เสียหายบอกเอาไม่เป็นไรมีบกมีบัตรมายืนยันก็แล้วแต่
แต่เธอบอกเธอขอแจ้งความดำเนินคดีขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เกิดเอาไม่เป็นไรไม่แจ้งความไม่เอาเรื่อง
ไม่รู้วันข้างหน้าจะไปก่อเหตุกับใครอีกหรือเปล่า